เราจะได้เห็นในโซเชียลตลอดเลย
ดาราก็ออกมาร่วมโครงการนี้กันเยอะเหมือนกันนะคะ

ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันล่าสุดค่ะอ๊อฟปองศักดิ์นะออกมาโพสต์แสดงความบริสุทธิ์ใจต่อสังคม
ด้วยการชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
แสดงจุดยืนของตัวเองเลยนะว่าขอบริจาคเงินค่าตัวทั้งหมดเนี่ย
สองหมื่นบาทให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
เนื่องจากเข้าใจนะคะเข้าใจแล้วก็ใจความของโครงการนี้ไม่ดีพอนะ
ทำให้กระทบความไว้เนื้อเชื่อใจของใครหลายคนจึงไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับโครงการนี้แล้ว
แต่ก็เข้าใจนะว่าภาพที่ถ่ายออกไปมันจะยังอยู่ตลอดไปค่ะ
ต้องขอโทษทุกคนด้วยออฟเองยืนยันว่าอยู่ประชาธิปไตยอย่างเต็มที่นั่นเอง
ซึ่งจากโพสต์นี้ค่ะก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ support กันมากมายเลยนะคะ
โครงการผู้หยุดโกงค่ะก็เป็นโปรเจกต์ใช้เงินทุนลงทุนก็ประมาณเจ็ดล้านบาท
จากกองทุนป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั่นเองนะคะ
ก็มีดาราดาราดังเนาะพี่แจ๊คมาร่วมโครงการนี้จากรูปถ่ายที่เราได้เห็นกันนะเนาะคะ
ก็เป็นแบบว่าภาพแบบสีดำหน่อยแล้วก็มีตัวอักษรสีแดงแล้วก็แฮชแท็กคำว่าพูดหยุดโกง
ค่ะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะคะท้ายที่สุดคุณอ๊อฟปองศักดิ์ก็ต้องออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะ ค่ะ